คุณผู้ชมคะตอนนี้ใกล้จะสองทุ่มแล้วนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศที่แถวแยกนางเลิ้งอะค่ะ

แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับระเบิดควัน
เสียงพลุควันเป็นระยะระยะนะคะ
ไปติดตามสถานการณ์บรรยากาศสดตอนนี้
กับคุณสิริวัณรักษัตริย์หน่อยค่ะเชิญค่ะ
คุณเขมสอนคุณอรัชพรค่ะ
มาดูบรรยากาศล่าสุดที่แยกนางเลิ้งนะคะ
มีการรวมกลุ่มกันของวัยรุ่นทะลุแก๊สค่ะ

แต่ล่าสุดนะคะดูบรรยากาศสดๆข้างหลังตอนนี้เลยค่ะมีการรวมกลุ่มกันนะคะของกลุ่มวัยรุ่นทะลุแก๊สนะคะ
มีการปาประทัด แล้วก็ระเบิด พลุนะคะ ไปทางฝั่งที่มีการยืนประจำแนวของตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะ
ซึ่งบริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะจะมีการ ตั้งแถวประจำของตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
ตั้งแถวเพื่อที่จะป้องกันแนวของธรรมเนียบรัฐบาลไว้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะกลุ่มวัยรุ่นทะลุแก๊สที่เห็นข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ก็มารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ
พร้อมกับอุปกรณ์ค่ะการปาประทัด
แล้วก็พลุไปทางฝั่งตำรวจควบคุมฝูงชน

คุณอรัชพรคุณเขมสอนค่ะตำรวจ
ได้มีการยิงแก๊สน้ำตามาทางฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุม
หลายลูกเลยค่ะทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ต้องถอยร่นไปอยู่บริเวณหลังสนามม้านางเลิ้งนะคะ
และตอนนี้นะคะ มีการประกาศนะคะ
มวลชนบางส่วนเนี่ยจะไปแยกดินแดงนะคะ
แล้วก็มีการห้ามกันอยู่ค่ะว่าไม่ให้ไปนะคะ
เนื่องจากว่ามีการยืนรักษาแนว กระชับพื้นที่ของตำรวจควบคุมฝุงชนอยู่ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะคุณรัชชคุณเขียนมาสอนค่ะ
จะเห็นว่าทางตำรวจเนี่ย ได้ยิงสัญญาณไฟเลเซอร์นะคะ
มาทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะแสงสีน้ำเงินที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
จะเป็นแสงเลเซอร์มาจากฝั่งตำรวจควบคุมฝุงชน
ที่อยู่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษนะคะ

ค่ะทางกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุแก๊ส
ที่แยกนางเลิ้งณเวลานี้เนี่ยนะคะ
ความต้องการของทางกลุ่มคืออะไรคะ
เขาต้องการจะขยับจะเคลื่อนขบวนไปไหน
หรือว่าเขามีความต้องการที่จะแสดงออกเชิงสัญลักษณ
หรือมีกิจกรรมอะไรในเวลานี้ค่ะ

เป็นการชุมนุมของกลุ่มขับไล่พลเอกประยุทธ์

ก็เป็นการรำลึกเหตุการณ์รัฐประหาร

ก็มาสมทบมาร่วมชุมนุมด้วยนะคะ
แต่ว่าหลังจากที่มีการยุติการชุมนุม

ที่ไม่ได้ทำกิจกรรมที่แยกดินแดง

ก็ยังไม่มีการขยับแนวนะคะเท่าจากเท่าที่ดิฉันเนี่ยได้สังเกตด้วยสายตา อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ขออภัยจริงเดี๋ยวจะกลับไปเดี๋ยวจะกลับไปติดตามสถานการณ์สดที่แยกนางเลิ้งอีกที
เพราะว่ายังมีความเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ